ข้อหาคือฆ่าผู้อื่น
แล้วในส่วนของเจ้าของอาวุธคือร้อยตำรวจเอกขจรล่ะคะท่าน
ฉันอ่านเจอในข่าวมีเรื่องของสนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่นอันนี้มีข้อเก่าหานี้ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นผู้ส่งอาวุธปืนให้ก็ถือว่าเป็นผู้สำนุนฆ่าผู้อื่นด้วย
ค่ะท่านค่ะที่ฉันถามข้อเท็จจริงเท่าที่ท่านให้ข้อมูลเราได้ก็ได้นะคะ
ตกลงแล้วเนี่ยนะคะอะไรเป็นเหตุให้ทางร้อยตำรวจเอกขจรส่งปืนให้กับธนากรในวันนั้นคะ
คือในข้อที่จริงจากการสอบสวนเนี่ยคือตัวทาง ตัวทางร้อยเอกขจรนะครับ
ก็อ้างว่า ทางทาง ผู้ต้องหาที่เป็นเสมียนทนายเนี่ย หยิบอาวุธปืนไปประมาณนี้ครับ
แล้วก็แล้วแต่เขาอ้างครับเพราะข้อที่จริงตรงนี้เนี่ย คือเขาอาจจะไม่พูดกับเราจริง
ซึ่งตรงนี้เราก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักนะครับแล้วก็เอาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ถ้าเอาคำให้การของเจ้าตัวคือยังยืนยันว่าหยิบไปถูกไหมคะ

แต่ว่าอย่างที่ท่านรองบอกก็คือว่าถ้าดูจากหลักฐานอื่นเนี่ยก็
ก็อย่างที่เราเห็นในภาพที่คนบอกว่าตกลงมันเรียกว่าหยิบให้หรือเปล่า

ใช่ครับภาพภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏชัดเจนอยู่แล้วว่าคืออะไร

อันนี้ข้อได้จริงมันรับกันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ

เพราะว่าทางครอบครัวของพลตรวจตรีธารินบอกว่าจริงในห้องพิจารณาคดีมันมีกล้องวงจรปิดอยู่

คำถามคือตกลงหลักฐานกล้องวงจรปิดในห้องพิจารณาคดีมีไหมคะ
ไม่มีครับ

ไม่มีอยู่แล้วถูกไหมคะไม่ใช่ไม่มีในสำนวน

ค่ะแล้วก็ในส่วนของทางตัวของนายธนากรค่ะ
เขาให้การว่ายังไงบ้างคะเมื่อเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยค่ะ
เพราะมันไม่มีใครรู้เห็นแล้วถูกไหมคะ
คือคือเขาให้การคร่าวนะครับเขาว่า
อ้างว่าตอนขณะที่เขายิงนั้น

ก็เลยยิงซ้ำแล้วก็แค่นั้นเป็นข้ออ้างผู้ต้องหาซึ่งเราก็รับฟังเราก็รับฟังทุกฝ่าย
ทั้งพยานบุคคลแล้วก็พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเราก็มีความชัดเจนในเรื่องของพยานหลักฐานว่าคืออะไรครับ
เข้าที่ตัวพลตำรวจตรีธารินทั้งหมดกี่นัด
คะท่าน หกนัดครับหกนัดห้านัดห้านัดหรือหกนัดประมาณนี้ ค่ะ

เป็นลักษณะของกลุ่มกระสุนหรือว่าเป็นแบบแต่ละที่กระจายกันคะท่าน
กลุ่มกระสุนจะโดนที่ขาบ้างตรงที่ท้องบ้างครับที่หน้าผากบ้างครับ
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือลักษณะของทิศทางกระสุนเนี่ยนะคะ
มันมันมีผลที่จะบอกได้ไหมคะว่าเป็นการระงับเหตุจริงหรือว่าเกินกว่าเหตุนะคะ
ว่าคือถ้าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
การที่คุณยิงไปสามนัดแล้วเนี่ยการระยับ
ในการที่เขาไปยิงซ้ำอีกสามนัดเขาก็อ้างว่าทางนู้นยกปืนมาจ้องจะยิงเขา
ก็เลยต้องป้องกันนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาอ้างไป
ซึ่งจริงเราก็มีข้อมูลหลักฐานมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าคืออะไร
คำให้การเขาเชื่อได้หรือไม่อันนี้เรามีอยู่ครับ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของวิถีกระสุนของพลตรวจตรีธารินเนี่ยนะคะมีปรากฏบ้างไหมคะ
ว่าจะเข้ารักษณะการยิงตอบโต้กับนายธนากร
ไม่มีเลยครับไม่มีครับถูกยิงถูกยิงฝ่ายเดียวแล้ว
แล้วในส่วนของ การพอเกิดเหตุเสร็จแล้วแล้วออกมาจากห้อง
แล้วก็คือไม่อยากใช้คำว่าหนีนะคะตกลงตำรวจเนี่ยใช้บรรยายในสำนวน
คือเป็นเป็นลักษณะพฤติกรรมหนีหรือเปล่าคะหลังจากก่อเหตุนะคะ
คือลักษณะพฤติกรรมการก่อเหตุหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่ในศาลนะฮะ
แล้วก็ทางทางร้อยเอกขจรก็ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เมื่อจริงตามกฎหมายเนี่ยจะอ้างว่าป้องกันโดยชอบ
หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ย

ในฐานะเจ้าพนักงานตำรวจร้อยเวทขจรเนี่ย
มีหน้าที่จะต้องจับกลุ่มตัวนายธนากรไว้

ก็ถือว่าตามกฎหมายถือว่าเขาละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วเจ้าตัวค่ะคือนายธนากรกับที่ตามข่าวตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ

คืออันนี้เข้ารักษณะหลบหนีไหมคะ?

คือเขาไม่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ต้องถือว่าหลบหนีฮะถ้า
ถ้าเขาเป็นผู้กระทำผิดและบริสุทธิ์ใจและรออยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่นก็คือรอมอบตัวแต่ใน ในขณะที่เจ้าที่ตำรวจ เข้าตำรวจสืบสวนเข้าไปแล้วครับ
เหตุเนี่ยตัวเขาก็ไม่อยู่แล้ว

ค่ะท่านค่ะที่ฉันถามเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ
เพราะว่าทราบว่าในคดีของ คู่กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ
คือเรื่องเป็นงานของกองปราบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ในเรื่องของกรณีเรื่องพิพาทเรื่องที่ดินนะคะท่าน
อันนี้ในส่วนของของทางคุณเข็มจีราที่เป็นคนเอาความเขาเนี่ยนะคะ
คือเจ้าตัวเนี่ยก็คืออย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันบอกก็คือว่าคือแพ้หมด
คำถามคืออันนี้ตกลงแล้วสิ่งที่พิจารณาคดีไปแล้วจบไปแล้วในศาลเนี่ยนะคะ
แล้วงานกองปราบมาแล้วดูแล้วเหมือนลักษณะเนื้อหามันแย้งกันเองเนี่ย
มันมีผลต่อกันไหมคะระหว่างคดีที่จบแล้วกับคดีที่กองปราบทำอยู่นะคะ
คือขอเรียนให้ทราบว่านะครับ การรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนกองปราบนะครับ
เรารวบรวมพยานฐานจากข้อเท็จจริงที่เราตรวจสอบพบนะครับ
เพราะฉะนั้นการพิจารณาคดีที่ผ่านไป จะมีข้อเท็จหรือข้อจริงอย่างไรนั้น
ทางกองปราบจะไม่ได้มองในส่วนนั้นครับ
เรารวบรวมพยาฐานตามข้อเท็จจริงให้ได้ชัดเจนว่าแท้จริงแล้วที่ดินเป็นของใคร
เมื่อเรารวบรวมพยานหลักฐานมีความชัดเจนว่าข้อเท็จจริงเป็นของมูลนิธิ
สิ่งที่เกิดขึ้นในศาลจันทบุรีที่ผ่านมานั้น ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องเท็จ
เพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่เรารวบรวมมาได้ว่าที่ดินนั้นเป็นของมูลนิ
ดังนั้นการที่นายบุญช่วยไปให้การเท็จหรือเบิกความเท็จว่าที่ดินเป็นของตัวเองอะไรต่าง
เราก็ถือว่าเป็นความผิดอาญานะครับแล้วก็ดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นเราคือมันต้องมาจากพื้นฐานที่ว่าเรามีความมั่นใจว่าพยานหลักฐาน
เราบ่งชี้ชัดเจนว่าที่ดินเป็นของมูลนิธิไม่ใช่ของนายบุญช่วย
มีความชัดเจนว่าที่ดินนั้นเป็นของมูลนิธิ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิดเพี้ยนไปจากนี้
ก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะเรื่องจริงมันต้องมีอยู่เรื่องเดียว นะครับครับ ค่ะ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยงานของกองปราบเนี่ย
เป็นการพิสูจน์ว่าตกลงที่ดินเป็นของใครเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหมคะท่าน
จะไม่ได้จะไม่ได้เกี่ยวพาดไปถึงกรณีเรื่องของคุณเข็มจีรากับทางคุณบุญช่วย
แต่จะเป็นว่าตกลงที่ดินเป็นของใครกันแน่คือพิสูจน์เจ้าของเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือในเรื่องรูปคดีที่ทางมูลที่อภิธรรมมหาชาติมาร้องทุกข์กับเราในเบื้องต้นนั้นนะ
เป็นเรื่องร้องทุกข์ในเรื่องของ นายบุญช่วยยักยอกที่ดินของมูลที่
เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ทราบข้อที่จริงมันก็ต้องมีว่าเราต้องพิสูจน์ว่า
ทรัพย์นั้นเป็นของใคร ค่ะ นะครับถึงแม้นายบุญช่วยจะใช้หลักฐานทางศาล
หรือไปใช้กระบวนการทางศาลอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะเอาที่ดินเป็นของตัวเองนั้นเนี่ย
เมื่อเรามีพยานหลักฐานมีความชัดเจนทั้งพยานบุคคล
ต่างบ่งชี้ชัดเจนพยานหลักฐานชุดนี้
อาจจะยังไม่เคยพิสูจน์ในชั้นศาลที่จันทบุรี ค่ะ

เราก็มีความมั่นใจว่าเรานำเสนอ
หลักฐานในชั้นที่เรารวบรวมมาได้เนี่ย

จับผู้ต้องหาแล้วก็คุมดำเนินคดีครับ
โหรองคะที่อธิบายมาทั้งหมดทุกเรื่องนี่นะคะ